สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
หลายพื้นที่ของประเทศไทยนะคะต้องเผชิญกับฝนตกหนักเมื่อสองวันที่แล้ว
ส่วนในวันนี้นะคะบางจังหวัดเผชิญฝนตกหนักเป็นวันสุดท้ายค่ะ
ที่ฝนหอบลงมาตกหนักในประเทศไทยครั้งนี้ค่ะ
เกิดจากลมตะวันตกที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศค่ะ
บวกกับมีลมบริเวณอ่าวไทยค่ะหอบนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยของเราค่ะ
มีหลายจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังนะคะมี สี่สิบเอ็ด จังหวัดค่ะ
ขณะที่ภาคกลางมีจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันค่ะ
มีนครสวรรค์อ่างทองลบบุรีสิงห์บุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา
รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกด้านรับลมนะคะเพราะฉะนั้นระวังทุกจังหวัดเช่นเดียวกันค่ะ
คุณผู้ชมคะฝนที่ลงมาตกหนักในประเทศไทยในระยะนี้มีนัยสำคัญค่ะ
เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านระหว่างฤดูหนาวไปอย่างฤดูร้อนของประเทศไทยนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคนกรุงหลายคนนะคะคุ้นเคยกับท้องฟ้าครึ้มมัวมัวนะคะจากฝุ่นควันพิษ
แต่ที่เยอรมนีค่ะท้องฟ้ากลายเป็นสีส้มค่ะ
เป็นความกดอากาศต่ำค่ะคุณผู้ชมที่เมืองสตุ๊ดการ์ดค่ะ
หอบนำทรายจนเป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ